ต้องบอกว่าวัดเนี่ยเป็นเขตอภัยธานถูกไหม
บรรดาสัตว์เอ่ยมันก็จะเข้ามาอาศัยอยู่ในนั้น
รวมถึงบางทีเข้าไปปล่อยปลาในนั้นเพราะมันเป็นเขตห้ามล่าถูกไหมคุณผู้ชม
อย่างที่จังหวัดพยาวเนี่ยพึ่งหลวงค่ะ
เข้ามาทำรังอยู่ภายในวัดซึ่งเป็นเขตอภัยธานนี่แหละ
แล้วไม่ได้มารังเดียวมากี่รังไปนับกันค่ะ
ค่อยดูกันไปนะเดี๋ยวจะพาไปนับนะ

ดูดิเริ่มเห็นหรือยังเริ่มเห็นแล้วครับดำนั่นนะคะนั่นแหละบรรดาพึ่งหลวงนี่แหละค่ะนี่
มาสร้างรังอยู่บริเวณรอบอุโบสถของวัดสรรกลาง
ที่ตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
จริงแล้วเนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะคะ
เอ๊ะใครเขียนนะคะข่าวนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นพึ่งเอกชน
ก็คงจะไปสร้างรังตามบริษัทต่าง
แต่นี่คือ พึ่งหลวงก็เลยอยู่ในวัด
มันไม่ได้มีอยู่ในสถานที่ราช
ไม่มีไม่เกี่ยว คุณ

มันมีด้วยเหรอพึ่งหลวงกับพึ่งเอกชน
พึ่งหลวงมันไม่ไปอยู่สารกลางแล้ว

พึ่งหลวงเนี่ยมันมาทำรังอยู่ในบ้านอยู่ในวัดเอออยู่ในวัด
รวมได้สิบกว่ารังคุณ
และจะบอกว่ามันไม่ย้ายหนีไปไหนนะ
และที่สำคัญคือเขาก็ไม่ได้เคยไล่มัน
แล้วมันก็ไม่เคยไปไล่ต่อยชาวบ้านด้วยนะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นพึ่งที่มีจริยธรรม

เป็นการอ่านข่าวที่ดิฉันสับสนอยู่พอตัวนะคะ
แต่เป็นพึ่งที่ไม่ทำร้ายใครว่าง่าย

พึ่งหลวงที่มาทำรังเนี่ยมันอาศัยความร่มเย็น
ใต้ร่มเงาของวัดสรรกลางเนี่ยตรงนี้

ซึ่งก็เหมือนกับผู้คนที่มาอาศัยอยู่ในวัดวาอารามอะนะ
คนที่เข้ามาทำบุญทำทานก็หวังจะได้ความสงบร่มเย็นเหมือนกัน
เมื่อพึ่งเข้ามาทำรังมันก็มาทำรังอยู่บริเวณวัด
มันก็รู้สึกว่าสงบร่มเย็นปลอดภัยไม่มีใครทำอันตราย
สาธุ พึ่งเข้าวัด ก็เป็นสิ่งที่ดี

อ้าว แล้วสรุปอะไรเข้าวัด
ผึ้ง นานแล้ว อ้าวแล้วมานานยัง
สิบหลังง่อยงงไปหมด
พึ่งพึ่งก็คือเป็นสัตว์เออมาแล้วมานานแล้วด้วย